เหตุการณ์เมื่อวานนี้ตกลงชัดเจนแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เมื่อวานนี้เห็นคลิปเห็นภาพแล้วก็ตกอกตกใจ

ฝั่งหนึ่งร้านส้มตำอีกฝั่งหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยว

สุดท้ายถึงขั้นยิงกันตาย
เอาไปดูกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์เมื่อวาน ค่อยไล่ไปนะครับ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยจับภาพไว้ได้หมด
ฝั่งที่มาเนี่ยนี่คือหญิง ยืนเท้าสเอลอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ข้ามถนนมาจากฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านส้มตำของหญิง มาหากุ้ง ค่ะ
กุ้งคือลูกพี่ลูกน้องของเธอ ผู้ที่เสียชีวิตคนนี้เนี่ย
คนนี้เป็นเป็นพี่เขยนะไม่ใช่สามีของกุ้งนะฮะไม่ใช่สามีของหญิงนะฮะ
เป็นพี่เขยนะครับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับทีแรกเขาก็
เขาจะมาห้ามทับห้ามศึกไปไปมามันเหมือนมันชุนละมุนวุ่นวายอะไรอย่างนี้ฮะ
ฝั่งของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือกุ้งกับฟ้า ฟ้านี่คือสามี
มันมีเสียงกุ้งยิงสิแล้ว กุ้งไปหยิบปืนมาแล้วยิงใส่ไปจริงๆหนึ่งนัด ยิงจ
กระสุนไปโดนเขาตายนะฮะ โดนเก่งนะฮะนายอภิชาติหรือว่าเก่ง
ที่เป็นพี่เขยของทั้งกุ้งทั้งหญิงนั่นแหละ ค่ะ
ชุลมุนวุ่นวายอยู่แถวนั้นแล้วฟ้านี่ไปหยิบปืนมาอีกรอบนึง
นี่คนนี้นะฮะฟ้าเนี่ยที่ยิงไล่หลังไปสามนัด
โชคดีไม่โดนใครนะฮะ เหตุการณ์นี้ตายไปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นะฮะหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ

คุณระวีการได้คลิปขณะที่หญิงทะเลาะกับฟ้าอยู่ในร้าน
นี่จังหวะที่ทีแรกหญิงเขายืนอยู่หน้าร้านนะแล้วที่เข้าไปในร้านแล้วกระเด็นกระดอนออกมาแล้วมันจะเห็นกระเป๋าใบหนึ่งกระเด็นไปอยู่หน้าร้านอะ นั่นนะฮะ ค่ะ
กระเป๋าใบนั้นมันมีปืนอยู่ ดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ
มึงด่าพ่อเขาเนี่ยมึงด่า เนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ยกูก็ได้ยินเนี่ย ออกมา เฮ้ยมึงเอาปืนกู

สุดท้ายเนี่ยนี่เนี่ยจังหวะตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่กระเด็นออกมาแล้วกระเป๋านี่

แล้วเธอก็ได้กระเป๋านี่กอดเห็นไหมกอดกระเป๋าแน่นเลยค่ะนี่ฮะ
จังหวะตรงนั้นฟ้าสามีของกุ้งก็ไปไปกับเก่งอีกคู่นึงนะ
ไปแถวนู้นแล้วมีคนมาด้วยสองสามคนแถวนั้นอะ

นี่แล้ว นี่
กุ้งเขาก็แย่งกระเป๋าคืนมาได้นะฮะ

คุณผู้ชมครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งชื่อหนุ่มนะฮะ
หนุ่มนี่เป็นพี่ชายของหญิง
แล้วถ่ายคลิปช่วงในร้านเอาไว้
หนุ่ม บอกว่าหลังจากที่เก่งถูกยิงเสียชีวิต
มันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะ ที่เห็นว่ากุ้งชักปืนขึ้นมาแล้วยิงออกไปนัดหนึ่งอะ อ้าวเหรอคะ
กระสุนเข้าศีรษะเก่งพอดีอะ แล้วฟ้ามาหยิบปืนแล้วก็มาไล่ยิงไล่หลังต่ออีกสามนัดอะ ค่ะ
หนุ่มบอก ฟ้าเนี่ยไปกระทืบศพเก่งต่ออีกนะฮะ แล้วเอาปืนไปตบที่หัวหญิงอีกด้วย จนหญิงเนี่ยเขาเจ็บเลย อุ้ย อืม
เพราะผมมันมันต้องช่วยอยู่แล้วอะมีอาวุธปืนด้วยอะตบผู้หญิงด้วยอะ เป็นใครก็โอ้โหไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้ว
แล้วจงใจไม่จงใจพี่ดูแล้วกันเขากระทืบ
ศพอะ เห็นไหมทืบศพผมมีรูปนะเหยียบศพกระทืบศพมียิงซ้ำหรือเปล่าผมไม่รู้
แล้วถ้าไม่จงใจจะไปขึ้นขึ้นลูกกระสุนอีกโม่หนึ่งเหรอ ยิงโม่มาหมดไปแล้ว แล้วทำไมมาโม่สองถึงเต็มโม่อยู่
พี่ว่าไหม มาบรรจุอีกเพื่อให้เต็มโม่เพื่ออะไร
เพื่อจะยิงต่อเขาเดินเดินกลางทั่วถนนเลยเดินไปยันนี่นี่ถือปืนเลย
ที่เล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ที่คุณมาโนดเนี่ยหรือว่าหนุ่มเขาบอกเนี่ยขอดูคลิปหน่อย

อ่า
ถ่ายรูปไว้ยัง
มึงด่าพ่อเขาเนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ยกูก็ได้ยิน
เนี่ย ออกมา เฮ้ยมึงเอาปืน
กูเหรอ มึงด่าพ่อกู
มึงด่าพ่อเขาเนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ยกูก็ได้ยิน
เนี่ย เนี่ย มึงด่าพ่อกู
มึงด่าพ่อเขาเนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ยกูก็ได้ยินเนี่ย
ออกมา เฮ้ยมึงเอาปืนกู
เนี่ยมึงด่าพ่อเขาเนี่ย
มึงด่าพ่อเขาเนี่ยกูก็ได้ยินเนี่ย
จังหวะตรงนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงไปแล้วเนี่ย
คุณหนุ่มมาโนธบอกว่า
ฟ้าเนี่ยยังเอาปืนเนี่ยไล่ยิงตามหลังแล้วไปกระทืบ

ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

หญิงร้านส้มตำกับกุ้งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

แล้วก็ระหองระแหงจนลามมาถึงเรื่อง

ลักษณะจอดรถฝั่งชั้น

ละหองระแหงกันมาจนตามมาเอาเรื่องกันตรงนี้

ญาติของหญิงฝั่งร้านส้มตำเนี่ย

ปมก่อเหตุปมเหตุการณ์ต่าง
ไม่ได้เกิดจากเรื่องที่ดินมรดก

เพราะที่ดินต่างเนี่ยในครอบครัว

ญาติพี่น้องแบ่งจบไปแล้ว

กุ้งเนี่ยฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ

พี่น้องคนอื่นเลยด้วยซ้ำ ค่ะ

ถามว่าอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ

ที่คุณระวีการไปนั่งเนี่ยจับเข่าคุยเลยบอก

ปมเหตุมันเริ่มจากวันจันทร์ที่ผ่านมา ค่ะ

คือร้านส้มตำของหญิง
วันนั้นก็บังเอิญหญิงเนี่ย

มีรถจอดขวางหน้าร้านอยู่
หญิงก็เลยบอกให้เด็กในร้านเนี่ย

ทำให้ฟ้ากับกุ้งไม่พอใจ

ซึ่งหญิงกับหนุ่มเขาเป็นพี่น้องกันนะ หนุ่มคนที่เล่าให้เราฟังว่าเนี่ย ค่ะ
ฟ้าเข้าไปกระทืบศพต่ออะไรเนี่ย ก็เขาก็เหมือนกับโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาทางเฟซบุ๊ก ฟ้ามาเห็นหญิงกับหนุ่มเขาคุยกันทางเฟซบุ๊ก
ก็จะร้อนตัวหรือจะรู้สึกอะไรยังไงก็ไม่รู้ฟ้าก็ มองว่าหญิงกับหนุ่มเนี่ย
ไปด่าเขาผ่านทางโซเชียล อืมไปด่าหรือเปล่าคิดแบบนี้
ก็เลยส่งข้อความไปหาหญิง แล้วก็ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
นี่ลักษณะแบบนี้ สายเจ็ดผัดกะเพราร้อยอะไรอย่างต่างนี่ฮะเห็นไหม
จะยัดอะไรก็เนี่ย จากนั้นวันพุธ
หญิงฝั่งร้านส้มตำ ก็เลยไปถามฟ้าที่ร้านเลย ค่ะ
ส่งข้อความมาด่าเนี่ยมันอะไรยังไงกันทำไมยังต้องอะไรขนาดนี้
เขาคุยกับพี่ชายเขาคือคุยกับหนุ่มทางเฟซบุ๊ก
ไม่ได้ว่าอะไรทางนี้เลยส่งข้อความมาด่าทำไม
ฟ้าบอกกับหญิงในวันนั้นว่าอ๋อ มือลั่น
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยสาดไล่หญิงให้ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าไป
ท่านผู้ชมครับญาติญาติบอกว่าหญิงไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบนึง
เพื่อจะไปถามอีก ถึงขั้นถามเรื่องเนี่ยมาคุยกันหน่อยเห็นไหม
สุดท้ายก็บานปลาย เอาฟังญาติญาติเขาหน่อย
ที่ดินอะพี่เขาไม่เคยอิจฉาน้องเลยเพราะเรารู้อยู่
ใช่เขาไม่เคยอิจฉาน้องจะได้เยอะได้มากเขาไม่ว่า อืมไม่เกี่ยวที่ดินหรอก
ให้เต็มที่ไปเลยให้ตายในคุกเลย
ให้อภัยหลานด้วยกันเอง อืม ไม่เอา
มันใจดำแม่มันยังไม่เอาเลย
แล้วเราเป็นแค่พี่ป้านาอา เออแม่มันยังไม่เอา ไม่อักเราก็ไม่เอาเหมือนกัน
ตัวละครเยอะหน่อยนะฮะเรื่องราวทั้งหมดแต่เอาเป็นว่าพี่น้องกันทั้งนั้น
นี่เห็นไหม หญิงนะ หญิงกับกุ้งนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ
แล้วเขามีปัญหากรณีร้านของทั้งคู่เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ค่ะ
ลูกค้าไปจอดรถขวางกันก็เลยต้องไปตามกัน สุดท้ายก็เลยยิงกันเสียชีวิต
แต่ว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเป็นเครือญาติโดยตรงเขาเป็นเขย
ทุกผู้ชมครับวันนี้ ศพของเก่งนะฮะหรือว่านายอภิชาติที่ถูกยิงเสียชีวิต
ญาติรับศพมาแล้วนะครับ นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกระพีนะฮะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่บอกว่าเก่งนี่เขามีลูกนะฮะ
เป็นลูกชายคนเดียวด้วยนะฮะ ทำให้ตอนนี้ก็กำพร้าพ่อไปเลย
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือการจงใจฆ่ากันชัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาล ครอบครัว
จะไปยื่นขอคัดค้านการประกันตัว
คัดค้านน่ะเหรอค้านแน่ เพราะว่าบุคคลอันตราย
เขาอันตรายนะถ้าคนไม่ได้อยู่ใกล้ก็ไม่รู้
เขาละลานมาตลอดไม่น่าจะใจร้ายได้ขนาดนี้เชื่อผัว
ผัวสั่งให้ยิงก็ยิง ไม่น่าจะใจร้ายได้ขนาดนี้
ฉันไม่เชื่อว่าจิตใจทำด้วยอะไร
คิดว่าเขาทำด้วยอะไร น้องนึกถึงว่าถ้าเอาปืนยิงหัวลูกตัวเองมั่ง
แล้วใจเขาจะรู้สึกยังไง
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพนครชัยศรีบอกว่า
คดีนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ตามพยานหลักฐาน
ทั้งพยานแวดล้อมแล้วก็พยานจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นคนที่ยิงชัดเจนคนที่ก่อเหตุชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ควบคุมตัวสองสามีภรรยาก็คือ
ในฟ้ากับนางสาวกุ้งเอาไว้แล้วนะครับแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นี่นะฮะ ทั้งคู่นะฮะนี่คือสามีกับภรรยาที่ก่อเหตุนะครับ
ในฟ้ากับนางสาวกุ้ง พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
แต่ทางฝั่งครอบครัวผู้ตายก็จะไปขอคัดค้างการประกันตัว
เอาจริงก็คือเครือญาติเดียวกันหมดเห็นข้อความคุณผู้ชมเนี่ย
บอกโอ้โหฟังข่าวนี้แล้วงง บางคนบอกว่าก็ถ้าไม่ถูกกัน
ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ไป อ่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว ค่ะ